กันก่อนเลยนะคะที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เมื่อสักครู่ก็เป็นพาดข่าวสำหรับข่าวเด่นวันนี้ด้วยนะคะ
คือพาดหัวข่าวบอกว่าเป็นโจรกระจอก
พยายามที่จะบุกเข้าไปขโมยทรัพย์สินในร้านแว่นตาร้านหนึ่ง
ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะแต่ไปไม่ถึงฝันค่ะ
ก็ต้องเลือกแหละค่ะว่าชีวิตกับทรัพย์สินวงเล็บของคนอื่นเนี่ย
คุณจะเลือกอะไรนะคะคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
ถามว่าทำไมไปไม่ถึงฝันขโมยไม่สำเร็จ
ก็เพราะว่าตอนที่จะเข้าไปขโมยไปทำกระจก
ประตูกระจกมันบาดมือเลือดสาดเลยนะคะ
เลือดพุ่งเลยสุดท้ายก็ต้องรีบเพ่นหนี
ไปรักษาตัวก่อนเถอะนะพี่นะ มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราดูคลิปไปพร้อมกันนะ
นี่ปิดหน้าปิดตาแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ก็กำลังจะเข้าไป
คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ
คือประตูทางเข้ามันเป็นประตูกระจกไงฮะ
เข้าไปก็ไปทำประตูเนี่ยแตกแล้วสุดท้ายเนี่ยมันบาดข้อมือ
การที่ประตูประตูกระจกจะเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องพัง
เขาไม่สามารถงัดทั้งบานได้พอมันแตกเอ้าก็บาดมือตัวเองอะสิ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีห้า
สดร้อนตีห้าที่ผ่านมานะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจพร้อมชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
คือตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยแล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ไปพบชายสองคนค่ะพยายามที่จะบุกเข้าไปภายในร้านขายแว่นตา
ชื่อว่าร้านจุติตั้งอยู่บนถนนจุติอนุสรกลางเมืองหัดใหญ่นะคะ
คือในภาพจับใบหน้าได้อย่างชัดเจน
รู้แล้วแหละว่าเป็นใครมาจากไหนยังไงนะคะ
เพราะว่าไปตรวจสอบเรื่องของทะเบียนราชไม่น่าจะยากค่ะ
กางเกงยีนส่วนคนที่สองเนี่ยมีแมสเนี่ยมีหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าด้วยนะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีการเสียบยาดมเอาไว้ที่รูจมูกด้วย อะ อ๋อ
ทีนี้จากการตรวจสอบคนร้ายเนี่ยคือทราบว่าเดินวนไปเวียนมา
คือมาดูลาดเหลาที่ร้านขายแว่นตาเนี่ยหลายรอบนะคะ
พยายามที่จะหาช่องนะหาช่องทางบุกเข้าไปภายในร้าน
คือตอนแรกพยายามที่จะงัดประตูด้านหลังแล้วก็ประตูด้านข้าง
แต่คือคาดว่าน่าจะลำบากอะค่ะสุดท้ายเดินกลับมาที่ประตูกระจกด้านหน้าร้าน
ก่อนที่จะใช้มือผลักประตูอย่างแรงค่ะผลักเข้าไปปั้ง
จนกระทั่งกระจกมันแตกพอแตกเสร็จปุ๊บมันก็บาดข้อมือ
เลือดเนี่ยไหลนองกับพื้นเลยนะคะสุดท้ายก็ไม่ได้เข้าไปในร้านหรอกค่ะ
เพ่นหนีไปรักษาตัวนะคะ ทีนี้ไปสอบถามเจ้าของร้านก็คือคุณชัดชัย
อินทัชชัยอายุสามสิบเจ็ดปีคุณฉัตรชัยบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
คือไม่มีใครพักอาศัยอยู่ในร้านนะคะทราบเหตุการณ์คือตอนเช้าที่ผ่านมา
ขณะที่จะไปเปิดร้านก็ไปตรวจสอบพบว่าประตูกระจกมันแตก
แล้วก็มีรอยเลือดหยดอยู่ที่พื้นด้วยอยู่ที่ประตูหน้าร้านด้วย
ทีนี้พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าถูกคนร้ายพยายามที่จะเข้าไปขโมยทรัพย์สินแต่ไม่สำเร็จนะคะ
พอเห็นแบบนี้แล้วก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจซึ่งหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งแล้วนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปพบรอยเลือดของคนร้ายที่หยด
แล้วก็ไหลไปตามพื้นถนนเป็นระยะทางสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
แล้วก็ไปพบกองเลือดขนาดใหญ่พร้อมกับเสื้อเชิดสีดำของคนร้าย
ถูกทิ้งเอาไว้บนต้นไม้ซึ่งคาดว่า ถอดเสื้อไง
ถอดเสื้อมาซับเลือดที่ไหลไม่หยุดเนี่ยนะคะคือคาดว่ากระจกที่มันแตกเนี่ย
มันอาจจะไปบาดเข้าเส้นเลือดใหญ่ก็เลยทำให้เลือดไหลออกเยอะ
ตอนนี้ตำรวจประสานไปยังโรงพยาบาลแล้วก็สถานพยาบาลในพื้นที่อำเภอหัดใหญ่
จังหวัดสงขลาแล้วก็รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงแล้วนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าไปพบผู้ป่วยที่มีอาการคือบาดเจ็บ
ถูกกระจกบาดที่ข้อมือเนี่ยให้โทรมาแจ้ง กับตำรวจหน่อยนะคะ
เพื่อจะเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งเชื่อว่าคนร้ายจะไปรักษาที่สถานพยาบาลที่ใดที่หนึ่งนี่แหละ
เพราะว่าอาการถือว่าค่อนข้างหนักเลยนะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
เดี๋ยวต้องมีการออกตามหาตามล่าตัวคนร้ายสองคนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมหลักฐานชัดเจนก็ไม่น่าจะยากนะ